วันนี้เขาม้าวเขาลือกันว่อนโลกโซเชียลเลยค่ะว่ามีนักแสดงสาวคนนึงที่เป็นนักร้องเนี่ยเลิกกับซุปตาดาราคือแฟนนุ่มเนี่ยนะดังมากดังระดับต้นเลยไม่ต้องสืบหากลายดูรูปก็รู้แล้วเขาม้าวกันว่าเป็นคู่ของจันจีกับมาริโอค่ะแล้วก็เขาบอกผู้หญิงเนี่ยไปคบกับนี่ไงนายแบบหนุ่มหล่อชาวพม่าไปทะคนนี่แ
มค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราไม่ปล่อยให้เดากันไปนานใหญ่โตสอบถามไปเลยที่ผู้จัดการส่วนตัวของน้องจันจิบอกว่าตกลงเนี่ยจันจิกับมาริโอเนี่ยเลิกกันจริงหรือเปล่าแล้วไปคบกับนายแบบหนุ่มพม่าคนนี้จริงหรือเปล่า ผู้จัดการส่วนตัวจันจิบอกเลยว่าโอ๊ยงงมากอะแม่ข่าว นี้ค่ะคือจันจิเนี่ยกับนายแบบหนุ่มชาวพค่ะอืม ม่าไปทา คนเนี่ยนะเขาไปถ่ายแบบร่วมอืม
วมงานกันเฉยๆมันอาจจะเป็นภาพที่แนบชิดสนิทกันมากเกินไปหลายๆคนก็เลยมองว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ของจันจิกับมาริโอนี่ดูห่างเหินจริงๆแล้วเขายังไม่ได้เลิกกันยืนยันว่าจันจิกับมาริโอยังไม่เลิกกันแน่นอนค่ะ เออ ถูกต้องก็คือปิดข่าวเมาส์ข่าวลือกันไป ว่าจันจิกับมาริโอเขายัฟังไว้นะคะ พวกเซียนทั้งหลาย นะคะ อืม ค่ะอะ งไม่ได้เลิกกันนะคะ